มาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่
คราวนี้ไม่แน่ใจว่าคุณต้องถอดเสื้อหรือเปล่า

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะเป็นข่าวใหญ่เลย
สันทนะสิ้นลายยัดตารางนี่คือโฉมหน้าค่าตาของพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์นะคะ
อยู่ในคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ที่โรงพักอะไรนะฮะ

ไม่คิดว่าจะเห็นน้ำตาลูกผู้ชายของเขานะ
สู่น้ำตาลูกผู้ชายคุณสันทนประยูณรัฐ

มีคนบอกว่ามันคล้ายกับจำอวดหน้าม่านหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีหลายอารมณ์เหลือเกิน

มันมีทั้งซึ้งมันมีทั้งอ่อนแอ
มันมีทั้งเหิมเกลิมมันมีทั้งฮึกเหิม
แต่เปิดฉากมาตอนแรกตอนต้นเรื่องเหิมเกลิมนะ

ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลังจากที่พันธุ์ตำรวจโทสันทนะถูกออกหมายจับ
ในข้อหาคือร่วมกันกันโชคทรัพย์

หลังจากนั้นพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ก็นำหน่วยอรินทราชพร้อมกับอาวุธครบมือ
ไปเลยนะคะไปที่

หลโยธินเพลสแต่ไปไม่เจอตัวคุณสันทนะ

ก็คือบริเวณเรียบด่วนรามอินทา

บอกว่าไม่ต้องมาจับผมเดี๋ยวผมเดินทางเข้ามอบตัวเอง

เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม

นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณสันทนะเมื่อวานนี้นะคะ

นี่เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ

เปิดเผยด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนเลยนะ

บอกว่าคือเมื่อคืนเนี่ย

เพราะว่าต้องปกป้องคนที่ตัวเองรัก

อันนี้เนี่ยเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมที่สำคัญก่อนหน้านี้จำ
ไหมคุณสันทนะบอกว่ามีเอกสารแฉคนในรัฐบาลที่เรื่องของมีการ ทุจริตอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณสันทนะบอกว่าเมื่อวานนี้ได้เผาทิ้งทำลายไปหมดแล้ว ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมไม่มีประโยชน์แล้ว ทุจริตครับ
แต่จะขอต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม

เลวระยำต่ำช้าอะไร

ท้าสาบานว่าผมเนี่ย

เอาชีวิตคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง
อยู่ภายในบ้านที่ยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ย

ประนามผมแล้วสร้างเรื่องให้เกิดขึ้นกับผม ผมขอชีวิตท่าน

ซึ่งจะต้องจับไปก่อน

ที่

ของผมเพื่อจะตอบแทน

แต่เมื่อถึงวันนั้น

เราก็

มาทำในพิธี
ให้กับชีวิตของผม

แต่เป็นน้ำตาลูกผู้ชายที่ไหลมาจาก

อยากจะเป็นการแสดงว่าในตัวไม่มีอาวุธใดที่จะไปต่อสู้ตำรวจ
ซึ่งรออยู่หน้าบ้านแล้วก็เอาไม้ไม้จับเข้ามาแจ้งแบบนี้
อ่านให้ฟังเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ควบคุมตัวไปนะคะ
และในระหว่างนี้ตะโกนเหมือนกันนะคะ
สำหรับพันตำรวจโทสันทนะยกมือขึ้นชูมือขึ้นเหนือศีรษะ
ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่แหบและสั่นเคลือ
ผมไม่มีอาวุธอ่าเป็นลักษณะบอก
ผมไม่มีอาวุธไม่มีอาการต่อสู้ใดๆแต่พูดมากกว่านี้อะฟังกันเลยค่ะ ไปฟังไปฟัง นี้ว่าว่าผู้ต้องหาคนเดียวแต่ออก ข้อหาเดียวออก
หมาย นะครับ ตรงนี้ก็ฝากฝากดูด้วยแล้วกัน ไม่ละอายใจก็ไม่เป็นไร ในส่วน แจ้งว่าที่เราในส่วนของ อาญาออกหน้าของเรานะครับ ร่วม ร่วมกัน นี่ฮะจังหวะเมื่อสักครู่ ค่ะ
แล้วคนที่เอาหมายมาแจ้งแล้วก็อ่านให้ฟังคือพันธ์ตำรวจโทกิติศักดิ์บุญเต็ม
สารวัตรป้องกันและปราบรามสนโชคชัย
เอาหมายจับของสารอาญามาแสดงแล้วก็อ่านให้ฟังทั้งหมด
ไปขึ้นรถตู้เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่สนโชคชัยก่อน
เหตุผลที่ต้องไปที่สนโชคชัยก่อนเพราะว่าเป็นพื้นที่ของบ้านคุณพ่อ

แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยแล้วก็มีการไปดำเนินคดีต่อที่สนดอนเมืองด้วย
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีคนไปแจ้งความเอาไว้ก็เป็นสองพื้นที่นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเองทางด้านของท่านสันทนาเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะครับ
โดยทางด้านของพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์นะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธร
ตำรวจนครบานสี่เนี่ยเปิดเผยหลังจากการเข้าไปจับกลุ่มควบคุมตัว
พันตำรวจโทสันทนะในครั้งนี้ก็คือการจับกลุ่ม
โดยพันธุ์ตำรวจโทสันทนะมีการต่อรองไม่ยอมเซ็นชื่อรับทราบว่าถูกจับกุม
นี่แหละเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดเรื่องที่บ้านคุณพ่อของคุณสันทนะ
มาเป็นประเด็นนี่เลยมีการโต้เถียงไปมาคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
คือหลังจากที่เขามีการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแจ้งสิทธิ์เสร็จเนี่ยนะคะ
ตำรวจเอาบันทึกการจับกลุ่มให้เซ็นพันตำรวจโทสันทนาบอกว่าไม่เซ็น
จริงเนี่ยผมมามอบตัวด้วยตัวผมเองทำไมต้องเป็นบันทึกการจับกลุ่ม
จริงมันต้องเป็นบันทึกเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา
ถามว่าบันทึกสองบันทึกมันต่างกันไหมต่างกันเรื่องของวิธีการดำเนินการ
เพราะว่าบันทึกการจับกลุ่มเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าจับกลุ่มเสร็จเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการควบคุมตัว
นั่นหมายความว่าคุณสันทนะต้องถูกควบคุมตัว
และจะประกันตัวหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่คุณสันทนาบอกว่าไม่ขอประกันตัวเมื่อคืนคือนอนคุก
แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ตำรวจก็จะนำตัวคุณสันทนา
ไปฝากขังที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ส่วนเรื่องของการมอบตัวคุณสันทนาบอกว่าผมมามอบตัวเอง

ก็เพราะว่าเรื่องของการมอบตัว
กระบวนการคือมีการแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งสิทธิ์
หลังจากนั้นตำรวจก็จะให้เซ็นรับทราบ
แล้วก็ปล่อยตัวไปกระบวนการนี้คือไม่ต้องสู่
เข้าสู่เรื่องของการประกันตัวถูกไหมคะ
แล้วตำรวจก็จะนัดมาอีกทีหนึ่งถูกต้อง
ถูกต้องแต่ถึงแม้ตอนแรกจะไม่ยอมเซ็น
แต่คุยกันไปคุยกันมาทำความเข้าใจกันไป
สุดท้ายก็ร่วมมือก็เซ็นไปรับทราบแต่โดยดี
แต่เบื้องต้นก็ยังให้การปฏิเสธอยู่
แล้วก็ปฏิเสธจะเซ็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดี

ไปส่งที่สนดอนเมืองอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไป
เพราะว่าเป็นท้องที่ที่มีการไปแจ้งความไว้
ไปสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอน

แสดงความจำนงว่าจะขอยื่นประกันในชั้นศาล
ซึ่งคาดว่าตำรวจจะควบคุมตัวส่งฝากขังสารอาญาได้
ประมาณสักก่อนเที่ยงของวันนี้วันนี้นะนะครับ
หลังจากนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
เอาล่ะจบแล้วนะคุณสันทนาเนี่ยจบแล้วนะ
นะนะเมื่อวานการควบคุมตัวทั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ยเออจบแล้วนะทีนี้มาดูฝากฝั่งผู้เสียหายกันหน่อยนะครับ
ผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มของพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
ที่เขาอ้างว่าไปขู่กันโชคทรัพย์ประมาณสัก ยี่สิบสอง รายค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปแจ้งความเพิ่มเติม
สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิต
โดยมีท่านนี้เลยมาเองค่ะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อำนวยการเองเลยค่ะรับแจ้งความด้วยตัวเองเลยนะคะ
พร้อมบอกว่าผู้เสียหายแต่ละรายยืนยันว่าถูกกลุ่มของพันตำรวจโทสันทนะ

บางรายถูกกันขู่กันโชคทรัพย์หลายเดือนติดต่อกัน
รวมระยะเวลาประมาณ สอง ปี แปด เดือนด้วยกันค่ะ เอ่อ
ในแต่ละเดือนนั้นเนี่ย ท่านใดที่มีการเช่า สถานที่ก็ต้องจ่ายค่าเช่า
แต่ที่นอกเหนือจากค่าเช่าเนี่ยเรียกว่าค่าคุ้มครองพิเศษเนี่ยนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของบางรายนั้นก็ไม่ได้เต็มใจให้นะครับ
ก็มีการพาไปในห้องปฏิบัติการ
ซึ่งมีชายหนุ่มสิบกว่าคน
คนถึงยี่สิบคนเนี่ยอยู่แล้วก็พูดว่าต้องจ่าย
เพราะฉะนั้นบุคคลนั้นถึงแม้บอกว่าทีแรกไม่ยอมจ่าย
เพราะว่าไม่ได้กระทำการค้าสินค้าผิดกฎหมาย
แต่อย่างใดไม่มีผลิตภัณฑ์ใดผิดกฎหมายแต่ก็ต้องจ่าย
ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้เสียหายนั้น ได้รับความเสียหาย
ถามว่าทำไม สอง ปี แปด เดือนนะคะก็เพราะว่าย้อนกลับไป
ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้า
อันนี้เนี่ยประมาณ สอง ปี แปด เดือนอย่างที่รองผบตรบอกไป ค่ะ
ก็เลยเป็นหมายจับทั้งหมด แปด หมายจับด้วยกัน
แต่ว่าหนึ่งข้อหาคือข้อหากันโชคทรัพย์นั่นเอง
ค่ะ แต่ว่าพันตำรวจโทสันทนาก็ปฏิเสธเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าให้ไปดูเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับสำนวนมาใหม่หน่อย
เพราะบอกว่าตัวเองในช่วงเวลาถ้าย้อนกลับไป
ถ้ามันไปเจอว่าตรงว่าวันไหนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศ
เดินทางต่างประเทศ อันนี้เขาจะฟ้องกลับเลยนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเรื่องของความเสียหายของพ่อค้าแม่ค้า
ที่เข้าแจ้งความทั้ง ยี่สิบสอง ราย รวมกันเป็นเงินมูลค่า
ประมาณ สอง ล้านบาทค่ะ โดยในแต่ละครั้งผู้เสียหายถูกขู่กันโชคทรัพย์
รายละประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อเดือน
ก็คือมีการ อ้างว่าจ่ายค่าคุ้มครอง ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยนะคะ
รายก็ได้รับความเสียหายหลายเดือนติดต่อกันรวมเป็นเงินประมาณสักสองแสนบาท
เบื้องต้นรองผบตรก็คือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตายืนยันว่า
ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
หลังจากนั้นก็จะเร่งรัดสรุปสำนวนคดีส่งให้อัยการ
ดำเนินการกับคนที่ทำผิดเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยก็คือได้ทรัพย์คืน
แล้วก็หลังจากนี้เห็นว่าก็จะดำเนินคดีเข้าข่ายผู้มีอิทธิพล
แล้วก็เรื่องของการฟอกเงินอันนี้ก็ต้องโยนไปให้ปปงดูด้วยนะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการทำผิดจริงก็มีการยึดทรัพย์แล้วก็คืนให้กับผู้เสียหายค่ะ
อีกหนึ่งข้อหาหนักก็คืออ้างยี่ซ่องโจรอันนี้รออยู่รอหลักฐานอยู่
วันนี้ศาลต้องดูว่าศาลจะให้ประกันตัวไหมหลักทรัพย์กี่บาท
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มหากราบทีเดียวนะเยอะแยะแล้วก็ยาวทีเดียวนะฮะ